คุณผู้ชมครับข่าวเย็นไทยรัฐนะครับยังมีเรื่องดราม่าเกี่ยวกับเพจหมามะเร็ง
ยังไม่จบ ล่าสุดนะฮะแอดมินเพจนี้เขามาชี้แจงผ่านสื่อรายการดังแล้วนะ
บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็เคยไปยื่นขอจะเปิดเป็นศูนย์พักพิงให้เป็นเรื่องเป็นราวเป็นทางเป็นการนะครับ
แต่ไม่ได้รับอนุญาต อะ ทีมข่าวเย็นไทยรัฐนะครับติดต่อไปเพื่อทราบความคืบหน้ากรณีเพจหมามะเร็ง อืม
ที่ตกเป็นดราม่านะครับนะฮะบอกปั่นข้อความบ้างล่ะท้อแท้เพื่อจะเรียกรับเงินบริจาค
ซึ่งมีเงินไหลเข้ามาเป็นจำนวนมากครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าจำนวนสุนัขกว่าสองร้อยชีวิตที่ถูกดูแลในศูนย์พักพิงเนี่ย
เขาบอกว่ามันมันดูไม่สมกับยอดเงินที่เข้าแบบไป ขณะเดียวกันทีมข่าวตรวจสอบที่หน้าเพจนะครับ
เพราะว่าเกือบทุกโพสต์มีการปิดกั้นการลงข้อความแสดงความคิดเห็น
ต่างจากโพสต์ปักหมุดที่อยู่บนสุดที่ไม่ได้ปิดกั้น
แล้วก็ยังลงช่องทางการรับเงินบริจาคไว้เหมือนเดิมครับ
จากการรวบรวมข้อมูลโพสต์นับตั้งแต่วันที่สองพฤษภาคมเป็นต้นมา
พบว่าแอดมินประกาศยุติเพจหนึ่งครั้ง รู้สึกท้อและสิ้นหวัง ยี่สิบสาม ครั้ง
โพสต์ไม่ไหวแล้วตอนนี้เพจแย่มาก สามสิบห้า ครั้ง
แล้วก็ขอรับบริจาคอาหารผ้าพันแผลเจ็ดครั้ง
ล่าสุดคุณหนูนาครับหรือนางสาวกิ่งวราพรสาราประทีปแอดมินเพจนี้
ออกมาชี้แจงบอกว่าการที่ต้องโพสต์รูปแบบดังกล่าวนี้
เพราะต้องการให้ยอดเข้าสูง
เคยไปขออนุญาตเปิดศูนย์พักพิงแบบถูกต้องแต่ก็ไม่ได้รับอนุญาต
ส่วนเงินบริจาคไม่เคยนำมาใช้ส่วนตัว
ขณะที่กลุ่มปลูกปั่นเนี่ยเดี๋ยวจะดำเนินคดีแล้ว
คุณแล้วคุณไม่ให้คุณไล่เราออกมา

ว่ามันก็เป็นรุ่นเก่าเนอะรุ่นเก่าเป็นเป็นเทศบาลรุ่นเก่า
เราก็ไม่ว่าเขาแต่รุ่นใหม่เราก็ไม่รู้เทศบาลรุ่นใหม่เขาจะยังไง
แต่ว่าเซตนั้นเราเข้าไปสองรอบเราก็โดนไล่มาทั้งสองรอบ
ก็โพสต์โพสต์โพสต์โพสต์เพื่อให้มีคนเห็นเพื่อให้มีคนเห็น

มากขึ้น ตอนนี้เรื่องเข้ากระบวนการแล้วก็คือที่ที่เป็นตำรวจละลองแกจัดการส่งเรื่องแล้วก็ก็ต้องวันจันทร์อังคารนี้ไปสอบปากคำแล้วก็ส่งเรื่องขึ้นข้างบนค่ะ
ขณะที่คนที่ออกมาตั้งคำถามและเรียกร้องให้เพจหมามะเร็ง
เปิดหลักฐานได้รับรายจ่ายการบริจาค

ให้ตรวจสอบการเปิดรับบริจาคนี้ว่าถูกต้องหรือเปล่า
ส่วนที่มีคนออกมาเรียกร้องไม่ใช่แค่นะฮะเขาเป็นคนเดียว
แต่ผู้ติดตามเพจหรือคนรักสัตว์หลายรายก็เห็นความผิดปกติ
ฮะ เลขที่ใบเสร็จซ้ำกัน รูปภาพที่เอามาระดมทุนซ้ำกับเคสอาสาคนอื่นบ้างที่อาจจะเกิดการเข้าใจผิดไม่ได้ว่าว่าโกงนะแต่ประเด็นเหล่านี้มันสมเหตุสมผลที่เขาจะตั้งคำถามเขาไม่ได้อคติที่มามันไม่ค่อยถูกต้องการที่เขาเจออะไรที่มันแปลกแล้วตั้งข้อสงสัยตั้งคำถามเนี่ย เขาไม่ผิด

ผมนี่แหละที่กรมการปกครองเดี๋ยวผมจะไปเองผมหาเวลาไปอยู่
ให้คนอื่นทำผมก็ไม่ไม่ไม่เชื่อมือ อืม
ส่วนประเด็นเรื่องของคดีของเพจนี้นะ
หากเปิดรับบริจาคไม่ถูกต้องจริงนะครับคุณผู้ชมครับ
ทนายใจดีถ่ายคลิปให้ความรู้ข้อกฎหมายเอาไว้
บอกว่าการเรียรายไม่จำเป็นต้องมีผู้เสียหาย
แต่หน่วยงานด้านการปกครองหรือเจ้าหน้าที่
สามารถตรวจสอบได้ทันทีหากพบข้อมูล
สำหรับกรณีการรับบริจาคหากทำไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
ถือเป็นความผิดนะครับอาจถูกสอบสวน
จนไปถึงกรณีการฟอกเงินได้เลยนะ
เลี้ยงหมาจริงเขามีการดูแลรักษาหมาจริงใช่ไหมครับแต่ว่าเขาให้ข้อมูลไม่หมด มีการ

กลายเป็นเรื่องของการเรื่องของการได้ทรัพย์สิน

ว่ามีพฤติกรรมเมื่อพบต่อสื่อมวลชนแล้ว
ทั่งตัวผมเองเนี่ยนะครับตัวผมเองก็สามารถที่จะไปร้อง
เพราะมันเป็นอาญาแผ่นดิน อืม

โพสต์ข้อความชี้แจงหลังจากมีดราม่า

แล้วก็เรียกร้องให้ตรวจสอบข้อได้จริงถึงการเปิดรับบริจาคดังกล่าวด้วย

คุณผู้ชมครับการช่วยเหลือสัตว์ที่

ก็ได้บุญได้กุศลนะนะแต่ว่าไม่ควรจะมีการ
หาผลประโยชน์ร่วมไปด้วยนะครับ

ไม่ใช่ว่ามีแอดมินคนเดียวกัน ครับ

ทางเทศบาลตำบลเกล็ดแก้ว

จังหวัดชนบุรีลงพื้นที่ไปแล้ว

ศูนย์พักพิงและสถานรับเลี้ยง
สุนัขของเพจนี้ค่ะหมามะเร็ง
นะคะจากการตรวจสอบ

จากการป่วยหรือรอการรักษา
อาการอยู่ในกรงเป็นจำนวนมากค่ะ
มีลูกจ้างสถานรับเลี้ยงคอยดูแล

เข้าชี้แจงวันที่หกนี้นะคะ
กรณีของการเปิดสถานที่อย่างถูกต้อง
และดำเนินการถูกต้องตามสุขลักษณะ
และชีวิตของสัตว์หรือไม่นะคะ
เพราะว่าสถานที่ก็ค่อนข้างแออัด
ซึ่งถ้าไม่เดินทางมาก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ

ต้องมีทางระบายน้ำเสียและอาคารก็ต้องปลอดโปร่ง
แล้วก็ไม่ต้องก่อให้เกิดเหตุรำคาญทั้งเสียงและกลิ่น
ซึ่งตรงนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมากค่ะ